สวัสดีครับแปดนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาทีครับมาตรวจสอบสภาพอากาศพร้อมๆกันในช่วงของรู้ก่อนร้อนหนาวกับผมคุปตนันท์พิสิทธิ์มหันต์ครับคุณผู้ชมครับตลอดช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยนะครับถ้าหากใครได้มีโอกาสตื่นเช้าๆตั้งแต่บริเวณทางตอนบนจนถึงตอนกลาง

คงได้มีโอกาสสัมผัสลมเย็นที่พัดมาเป็นระยะนะครับ

เพราะว่ามีการคาดการณ์ว่าจะเป็นวันที่มีอากาศเย็นที่สุด

ในขณะที่สถานการณ์ฝนทั่วไทยนั้นยังคงไว้วางใจไม่ได้
เป็นอย่างไรวันนี้เราจะมาตรวจสอบกันนะครับ
เริ่มต้นกับกราฟิกแรกนะครับเป็นกราฟิกคำนวณ
อุณหภูมิที่เกิดขึ้นในช่วงเช้าตั้งแต่วันนี้

ที่เห็นสีเขียวคือบริเวณที่มีอากาศเย็น
เช้าวันนี้จะสังเกตว่ามีการปกคลุมเป็นวงกว้างมากยิ่งขึ้น
ภาคเหนือนะครับตอนบนฝั่งตะวันออกฝั่งตะวันตก
ตั้งแต่ตอนบนจนถึงตอนกลาง
ในขณะที่บริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนบนก็เริ่มเย็นแล้ว
อุณหภูมิต่ำสุดพื้นราบอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียสนะครับ
ในขณะที่ถ้าหากคำนวณไปในวันพรุ่งนี้ครับ
ช่วงเช้าวันพรุ่งนี้อยากให้คุณผู้ชมสังเกตพื้นที่สีเขียว

จะสังเกตว่าปกคลุมเป็นวงกว้างเลยทีเดียว

และที่สำคัญภาคเหนือฝั่งตะวันตกภาคเหนือฝั่งตะวันออก

นอกจากนี้ภาคกลางตอนบนภาคอีสานตอนบน
พรุ่งนี้ก็จะได้สัมผัสอากาศเย็นลมเย็น
หลังจากนั้นคำนวณต่อไปในวันเสาร์
อากาศเย็นก็จะแผ่วไปเล็กน้อย
หลังจากนั้นก็จะค่อยอ่อนกำลัง
แล้วก็พื้นที่ก็จะกลับกลายเป็นสีเหลืองเหมือนเดิม

อย่างบริเวณความกดอากาศสูง
ซึ่งเป็นบริเวณที่มีอากาศจมตัวลงมานะครับ
ดังนั้นถ้าหากบริเวณใดก็ตามแต่ที่มีลักษณะอากาศแบบนี้เกิดขึ้น

กลุ่มก้อนเมฆที่เคยอยู่ด้านบนจะถูกกดลงมาด้านล่างกลายเป็นกลุ่มหมอกแทนนะครับ
ตอนนี้มีการแผลลงมาปกคลุมบริเวณทางตอนล่างอย่างต่อเนื่องนะครับ

จากการตรวจสอบจากระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวีล่าสุดเนี่ยนะครับ
พบว่ามีการแผลลงมาค่อนข้างต่ำเลยทีเดียว
แล้วก็จะแผลลงมาแบบนี้ไปจนถึงวันพุธถึงวันศุกร์นะครับ
หลังจากนั้นก็จะค่อยอ่อนกำลังลงอย่างต่อเนื่อง
คาดการณ์ว่าจะแผ่กลับมาอีกครั้งหนึ่ง

และกลางสัปดาห์หน้าน่าจับตามองเลยทีเดียวนะครับ

การว่าจะแผลลงมานานกว่าที่แผลลงมาในครั้งนี้

อาจจะทำให้บริเวณตอนกลางของพื้นที่กรุงเทพมหานคร
สัมผัสอากาศหนาวเย็นกันเต็มรูปแบบเลยทีเดียวนะครับ

ปัจจัยสำคัญก็คือเรื่องของกระแสลมตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ

นี่คือกระแสลมจากทิศตะวันออกเฉียงเหนือ

ที่ตอนนี้พัดมาปกคลุมเมืองไทยของเราอย่างต่อเนื่อง
นอกจากจะหอบเอาความเย็นจากบริเวณทางตอนบน
ปกคลุมในตอนบนของประเทศไทยแล้วเนี่ยนะครับ
ยังเหนียวนำให้กลุ่มฝนที่อยู่ในบริเวณทะเลจีนใต้นะครับ
เข้ามาปกคลุมในบริเวณพื้นที่ฝั่งตะวันออกของประเทศไทยด้วย

นี่คือหย่อมความกดอากาศต่ำที่เกาะตัวขึ้นในบริเวณทะเลจีนใต้นะครับ
ถือว่ามีบทบาทสำคัญเลยทีเดียวต่อสถานการณ์ฝนหลังจากนี้เป็นต้นไป
โดยถ้าหากเราดูจากภาพถ่ายดาวเทียมนะครับ
จะพบว่าในบริเวณทะเลจีนใต้ณขณะนี้เนี่ยนะครับ
ก่อตัวของกลุ่มเมฆค่อนข้างหนาตาเลยทีเดียว
มีทั้งกลุ่มเมฆธรรมดากลุ่มเมฆฝนฟ้าขนองสีเหลืองสีส้มนะครับ
สังเกตว่ามีกระจายตัวอยู่ทั่วท้องทะเล
ซึ่งหย่อมความกดอากาศต่ำดังกล่าวซึ่งมีลักษณะหมุนวนเนี่ยนะครับ
จึงมีความสามารถในการดูดเอากลุ่มฝนที่เกาะตัวอยู่รอบนะครับ
เข้าสู่จุดศูนย์กลางของหย่อมความกดอากาศต่ำที่ก่อตัวอยู่ณขณะนี้
สังเกตว่ามีการดูดเอากลุ่มเมฆนะครับที่อยู่บริเวณรอบเนี่ยนะครับ
เข้ามาจุดศูนย์กลางดังนั้นในระยะนี้เองฝนที่ก่อตัวในบริเวณอ่าวไทยเอง
ภาคใต้เองรวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกเองจะถูกดูดเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำหย่อมนี้นะครับ
ทำให้ฝนในบริเวณดังกล่าวลดลงแต่ก็จะมีอยู่บางจุดนะครับที่เป็นแนวที่กลุ่มฝนนั้นเคลื่อนที่ผ่าน
ก็คือในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอันดามันตอนล่างนะครับฝนอาจจะเยอะหน่อยในระยะนี้
ดังนั้นใครที่อยู่บริเวณพื้นที่ภาคใต้นะครับฝั่งอันดามันตอนล่างอ่าวไทยตอนล่างคงจะต้องระวังหน่อย
เพราะว่าอาจจะเกิดคลื่นแรงฝนตกหนักตกชุกในระยะวันสองวันนี้
ส่วนพื้นที่อื่นๆนะครับในวันหยุดสุดสัปดาห์นี้ถ้าหากเราคำนวณจากระบบพยากรณ์อากาศไทยรัฐทีวีก็จะเริ่มมีฝนตกแล้วนะครับ
ในพื้นที่ภาคตะวันออกภาคกลางตอนล่างรวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนบนจนถึงตอนกลาง
ดังนั้นใครที่อยู่บริเวณดังกล่าวนะครับคงจะต้องเฝ้าระวังกันหน่อย
นี่คือภาพรวมปริมาณน้ำฝนสะสมครับพื้นที่สีเขียวคือบริเวณที่คาดการณ์ว่าฝนจะเยอะเป็นพิเศษ
จุดที่เยอะเป็นพิเศษก็คือบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนล่าง
จุดที่เชื่อมต่อระหว่างประเทศมาเลเซียตอนบน
อาจจะต้องระวังเรื่องของภัยทางธรรมชาติอื่นที่จะตามมา
ส่วนพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลครับ

พื้นที่กรุงเทพมหานครโอกาสการเกิดฝน
หลังจากที่ตกมาค่อนข้างหนักเมื่อวานนี้
วันนี้ลดลงเหลือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่เท่านั้นนะครับ

ฝนจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งในช่วงวันอังคาร
อากาศเย็นจากบริเวณทางตอนบนนั้นจะมีการแผลลงมาปกกลุ่มบริเวณทางตอนบนของภาคเหนือภาคอีสานอีกครั้ง
ช่วงแรกของการแผลลงมาก็จะทำให้เกิดฝนฟ้าขนองฟ้าร้องฟ้าผ่าเกิดขึ้นนะครับ
แล้วก็จะทำให้เกิดฝนตกในพื้นที่กรุงเทพมหานครภาคกลางภาคตะวันออกแล้วก็ภาคอีสาน
นี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับ
ช่วงนี้อย่างที่บอกแล้วครับมีทั้งฝนมีทั้งหนาว
ช่วงกลางวันอากาศค่อนข้างร้อนเป็นพิเศษ
เรื่องสุขภาพร่างกายนั้นถือว่าเป็นสิ่งสำคัญที่ต้องดูแลเป็นพิเศษเช่นเดียวกันนะครับ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาวในเช้าวันนี้ครับ
ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์สวัสดีครับ